เงื่อนงำการเสียชีวิตของธวัชชัยอนุกูลยังค้างค่ะ
ฆาตกรรม หรือฆ่าตัวตาย ถามตรงๆกับจอมขวัญวันนี้
กับคุณหญิงหมอพรทิพย์ สิบเก้านาฬิกา